ส่วนเคสนี้นะคะต้องบอกว่าไม่รู้ว่าพ่อคนนี้จะใจสลายขนาดไหนค่ะ
คือพ่อเนี่ยเรียกลูกมาเคลียร์กันเรื่องปัญหาแบ่งที่ดินมรดกสวนทุเรียนที่นครศรีธรรมราชนะคะ
คือที่ดินตรงนี้เป็นส่วนของแม่ที่เสียไปแล้ว
บ้านนี้มีลูกสามคนคนโตเป็นผู้หญิงคนรองเป็นผู้หญิงคนเล็กเป็นผู้ชาย
ที่ต้องมาเคลียร์กันคือพี่สาวคนโตกับน้องชายคนเล็ก
อุตส่าห์เป็นคนกลางเลยนะเรียกมาคุยกันเรื่องแบ่งที่ดินมรดก
สุดท้ายแบ่งกันไม่ลงตัวแล้วทะเลาะกันรุนแรง
น้องชายอะค่ะควักปืนขึ้นมาเจาะยิงพี่สาวสองนัด
ตายต่อหน้าต่อตาพ่อเลยนะคะ
พ่อบอกหูแบบ พ่อไม่คิดเลยอะนี่ต่อหน้าพ่ออะ
นี่คือนางสาวจันทราวันบุญเสียรหรือคุณเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เธอถูกยิงสองนัด สภาพคือบาดแผลเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายทะลุแขน
แล้วก็ชายโครงซ้ายทะลุหลัง เป็นปืนขนาด สิบเอ็ด มมนะคะ

อาวุธปืนเป็นปืนของพ่อด้วยค่ะ
ปืนของนายสุชาติ บุญเสียรพ่อวัยหกสิบเจ็ดปี
คนก่อเหตุคือน้องชายแท้ภูวกรบุญเสียรวัยสามสิบสี่ปี
รู้ข้อมูลมาก็คือว่าพ่อเนี่ย นัดลูกสาวกับลูกชายมาที่บ้านในสวนทุเรียน
ตกลงการแบ่งมรดกที่ดินสวนทุเรียนของแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

ตกลงเท่าไหร่ตกลงไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรง
ลูกชายคนเล็กชักปืนกระหน่ำยิงใส่พี่สาวคนโตสองนัดซ้อน

พอแย่งปืนได้ลูกชายก็วิ่งหนีขึ้นรถยนต์ขับหนีไปเลยค่ะ
จักปืน ใครเป็นคนจักปืน ครับ

นายภูวกรมามอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สารีรัฐ

เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เขากับพี่สาวเนี่ยทะเลาะกันเรื่องปัญหาที่ดินมรดกนี้มาหลายครั้งแล้ว

ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ

ก็ตั้งใจจะเคลียร์ปัญหาเรื่องการแบ่งที่ดินนี่แหละ

ข้างในข้างใน ครับเดินทำถึงกับยิงครับ ยิงไปสองนัด ยืนอยู่ข้างในอะทะเลาะข้างในก่อน ยิงกี่นัดเอา ยิงสองนัด พอยิงเสร็จแล้วพี่เราไปไหน ครับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เลยครับ ทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวนายภูวกร
กลับสพท่าสาราดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะคะ

ผู้ตายที่เป็นพี่สาวคนโตก็ดูแลน้องทุกคนมาโดยตลอด

ตัวเมืองนครศรีธรรมราชแต่ว่าพี่สาวจะอยู่ที่อำเภอ
สาราแล้วพี่สาวก็จะเป็นคนมาดูแล

แต่ว่าไม่ได้เป็นสวนทุเรียนที่เป็นพื้นที่
มรดกที่ว่าทะเลาะกันแล้วก็ตกลงกันไม่ลงตัวนะคะ

เป็นสวนทุเรียนและมังคุดเก้าไร่

พี่น้องคู่นี้จริงก็เป็นพี่น้องที่น่ารักนะ

ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันดังลั่นเลย

แล้วก็ได้ยินเสียงพ่อวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
โทรแจ้งตำรวจกับรถพยาบาลให้หน่อย

ทำได้กินในลูกก็ตีเนียนของเขาเขาซื้อที่ร้านนี้ที่ห้าร้านนี้เขาซื้อตีเนียน คนผู้ตายเป็นผู้ซื้อส่วนตัวซึ่งที่บ้านนั่นแหละเขาอีปันกัน สมบัติเดิมนั่งนึกนั่งนึกว่าเออ ไม่น่าทำใจโอดเรง เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายภูวกร

แล้วก็คดีพรบออาวุธปืนทั้งมี

แล้วพรุ่งนี้จะคุมตัวส่งฝากขังศาลค่ะ